ที่กระนวลขอนแก่นยังจับไม่ได้แต่ตอนนี้นะ
ตำรวจเขารู้แล้วนะว่าคุณอยู่ที่ไหน

นุอะนะ อ่านั่นแหละนั่นแหละเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นนะ
ตั้งแต่บ่ายสามของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะที่ท้ายหมู่บ้านโคกล่ามหมู่ห้า
ตะบนห้วยยางอำเภอกระนวลที่ขอนแก่น
ตอนนั้นเนี่ยร้อยตำรวจเอกเชิดศรีสมครุฑนะครับรองสารวัตรสืบสวนสภ.กระนวน
ไปกับชุดสืบสี่นายไปเลยไปลงพื้นที่ไปเจอในนุโอ้ทำไมมีพิรุธท่าทางน่าสงสัย
นั่งอยู่ริมสระน้ำตำรวจจะเข้าไปขอตรวจค้นตัว นุวิ่งครับ
ตอนนั้นนุวิ่งหนีเข้าไปในป่าอ้อยเข้าไปในสวนยางพารานะคุณผู้ชมฮะ
ภาพขวามือส่วนภาพซ้ายมือเราแสดงให้เห็นว่าเขาเจอกันยังไง
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจขับรถยนต์ไล่ติดตามเข้ามาในป่าลึกเข้าไปประมาณสองกิโลเมตรได้ครับ
แต่ในนุยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่หลายนัด จนร้อยตำรวจตรีณเรศ
ถูกยิงเข้าที่ท้องได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วนายนุก็หนีไป
คาดว่ายังอยู่ในพื้นที่ครับในนุเนี่ยนะฮะน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วก็กระสุนปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วคุณผู้ชมนะพอไปดูกลางวันนะโอ้โห
รอยกระสุนปืนขนาดจุดสองสองเนี่ย ต้นยางหลายสิบต้นเลยนะ
ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดครับ

เร่งติดตามไล่ล่าจับกลุ่ม

เชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่นี่เขาหากัน

แม่แก้วแม่แก้วภูโอบ
นะครับอายุหกสิบสามแม่ของนุเนี่ย
แม่บอกหลังจากที่ลูกชาย

แม่บอกว่านุตะเวนมีเมียไปทั่วเลย
ตอนนี้มีเมียหลายคน

มีลูกสี่คนแล้วด้วยแต่ไม่เคยพา
เมียพาลูกมาหาพ่อหาแม่เลยนะ

ก็งงเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าลูกเข้ามาใน

เพราะว่าไม่ได้ติดต่อกันมารู้เรื่องอีกที

การทำงานของตำรวจนะยิงใส่เจ้าหน้าที่นะ

แม่บอกขอร้องล่ะตำรวจ

อย่าวิสามันฆาตกรรมได้ไหม

ลองฟังหน่อยฮะ แม่ต้องขอโทษก่อนอย่าเพิ่งทำขนาดนั้นนะคะ
ขอร้องยังไงก็ให้พ่อกับแม่รู้ก่อน ให้พ่อกับแม่ยอมรับด้วยว่าเออทำยังไงก็ทำไปก็ให้แม่กับพ่อคุยอย่างนี้ก่อนนะคะ จ้ะแค่นี้แหละค่ะ มันไม่เคยพบเคยเจอเนาะ ขอโทษ โอ้โหนี่ขนาด
ไม่ค่อยมาหาพ่อแม่แต่แม่ยังบอกเลยว่า